พิธีศพของมูฮัมหมัดฮาลีอาลีนะคะถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในรัฐเคนตักกี้

ท่ามกลางคนดังแล้วก็ประชาชนนับหมื่นคนมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
พิธีศพของนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทชื่อดังกล้องโลกมูฮัมหมัดอาลี
กำลังเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
หรือประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย
ขบวนแห่ศพนะคะได้เริ่มเคลื่อนไปตามสถานที่สำคัญในชีวิตของอาลี
ทำกลางประชาชนจำนวนมากที่มารอร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

โดยขบวนแห่ค่ะใช้เวลาราวเก้าสิบนาที
ก่อนที่จะนำร่างของเขาไปยังสถานที่ประกอบพิธีฝังที่สุสานเคฟฮิล
ซึ่งจะมีพิธีฝังเป็นการภายในเฉพาะครอบครัวและคนใกล้ชิด
ก่อนหน้านี้นะคะมีรายงานว่านายเรเจฟ เทยิป แอร์โดอาน นายกรัฐมนตรีของตุรกี
เดินทางมาร่วมเคารพศพเป็นเวลาเพียงสั้น
ก่อนที่จะเดินทางกลับตุรกี
จากเดิมที่ระบุว่าเขาจะเข้าร่วมพิธีศพในวันนี้
ขณะที่มีรายงานว่ากษัตริย์อับดุลเลาะห์แห่งจอร์เจีย แห่งจอร์แดนนะคะ

ส่วนนายบารักโอบามาที่ไม่ได้เดินทางมาด้วยตนเอง
เพราะว่าติดภารกิจก็ส่งตัวแทนจากธรรมเนียบขาวมาร่วมพิธีแทน
ส่วนคนดังในแวดวงบันเทิงอย่าง
วิล สมิธที่เคยรับบทเป็นอาลีในภาพยนตร์ชีวประวัติของมูฮัมหมัดอาลี
และอดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทชาวอังกฤษเลนน็อกซ์ลูอีส
รวมทั้งไมค์ไทสันแชมป์โลกเฮฟวีเวท
สามสถาบันคนแรกของโลกได้รับเกียรติให้เป็นผู้หามลงศพ
ร่วมกับคนในครอบครัวของอาลีด้วย ขณะที่นายบิลคลินตัน
อดีตประธานาธิบดีจะเป็นหนึ่งในผู้กล่าวนำ
เพื่อรำลึกสันเสริญถึงคุณงามความดีของอาลี
พร้อมด้วยนักแสดงตลกอย่างบิลลี่คลินตัน นอกจากนี้นะคะ
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวทั้งสองของอาลีได้ขึ้นกล่าวคำไว้อาลัยด้วย
โดยตลอดพิธีศพค่ะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางระบบไลฟ์สตรีมมิ่ง
เพื่อให้ผู้ที่ไม่สามารถสะดวกมาร่วมงานสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีได้เช่นเดียวกันค่ะ